เรื่องของฝนถล่มกรุงแล้วก็แฮชแท็กฝนตก

มาถึงที่สถานีได้ไม่ถึงห้านาที
แต่คุณสืบสกุลเช้านี้เนี่ยดิฉันอยู่บนถนน
ปกติเดินทางมาทำงานประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แต่เมื่อเช้าดิฉันอยู่บนถนนสองชั่วโมงครึ่ง

คือมีมีช็อตที่น้ำท่วมเนี่ยนะคะน้ำท่วมขังรอการระบาย ครับ
แต่ของที่ฉันเจอไม่ท่วมสูงขนาดนี้
แล้วดิฉันเจอเนี่ยเป็นบนทางด่วนที่รถติดค่อนข้างยาว
แล้วแต่เส้นทางเลยนะฮะบางถนนฝนตกน้ำท่วมขังอยู่

แต่บางเส้นทางเนี่ยโอ้โหแห้งเลย
บ้านผมมาจากวิภาวดีแห้งเลยนะฮะ
แต่ก่อนอื่นนะครับในโลกโซเชียล
เขามีการแชร์ภาพแชร์คลิปกันนะว่าพื้นที่ไหนเนี่ย
ฝนตกน้ำท่วมกันบ้างนะครับ
จากกรณีที่ฝนตกบางที่ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้
ที่มาตกเช้ามืดโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รอการประบายในช่วงเช้าวันศุกร์
คุณคิดว่าวันศุกร์และฝนตกรถติดคนกรุงมีความสุขไหม
มันก็ไม่สุขสิคะถึงแม้ว่าจะหยุดยาวจะไปเที่ยวกัน
แต่พอเจอสถานการณ์อย่างนี้เอาจริงนะ
ตอนนี้ข่าวเที่ยงของเราบางคนยังไม่ถึงที่ทำงาน

ให้กำลังใจคนที่อยู่บนท้องถนนแล้วก็เปิดดูข่าวของเรา
ก็ดูคลิปที่สะพานต่างระดับพระรามเก้า
ตัดถนนรามคำแหงมุ่งหน้าถนนรัชดานะครับมีน้ำท่วมขังบนสะพานเลย
ถนนสุขุมวิทย์สามสิบเอ็ดภายในซอยก็มีน้ำท่วมสูง
รถต้องค่อยขับอย่างช้าเลยนะฮะ
ส่วนบนถนนสุขุมวิทย์ทั้งขาเข้าขาออกมีน้ำรอการระบาย
คุณสุขุมวิทย์รถก็เยอะอยู่แล้ว
น้ำท่วมขังอีกโอ้ไม่ต้องไปไหนกันแล้วฮะ
ที่บริเวณแยกคลองเตยไม่น้อยหน้าที่ไหนนะครับ

แล้วดิฉันดูนะก่อนจะเดินทางมาดิฉันก็ดูในจอสร้อย
ดูในสวพเนี่ยค่ะบางคนถ่ายภาพมาแล้วก็บอกว่าสัญญาณไฟเขียว
แต่เป็นไฟเขียวที่นิ่งสนิทคือไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้นะฮะแล้วก็ภาพจากจอสอร้อยบริเวณแยกอโศก
ฝนตกจนเกือบมองไม่เห็นถนนเลยนะครับ
ก็ผมตรวจสอบมาสภาพการจราจร
บริเวณพญาไทยยังมีฝนตกแล้วก็น้ำท่วมขังนะครับ
อกจากนี้ยังมีน้ำท่วมขังอย่างที่บอกไปสุขุมวิทย์นะครับ
แล้วก็ศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจ
ดูรอบข้างกรุงเทพมหานครอย่างสมุทรปราการที่แพร่กษา
ฝนที่ตกลงมาก็ทำให้น้ำท่วมสูงจนรถเล็ก

ดังนั้นเราฟังคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันสักหน่อย
เพราะกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งมาว่า
คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกอันนี้ศัพท์วิชาการนิดหนึ่งนะฮะ
เคลื่อนปกคลุมภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกอ่าวไทย
อกจากนี้ในบ้านเรายังมีปัจจัยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน
ปกคลุมอันดามันแล้วก็ประเทศไทย
ทำให้ภาคอีสานครับภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้
ฝนตกหนักบางแห่งร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครช่วงนี้ยังเผชิญเรื่องฟ้าฝนอยู่ไหม
ยังมีอยู่ฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับกลัวกลัวค่ะ

ถ้าฝนมันตกลงมาในกรุงเทพทำยังไงดีฮะ
ก็นั่นน่ะสิคะ จะ กลายเป็นวันศุกร์แห่งชาติ นอน ที่ทำงานเลยไหม
คุณแล้วคือเส้นที่ออกต่างจังหวัดวันนี้
วางแผนการเดินทางให้ดีตัวดิฉันเนี่ยเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้

สอง ตอนนี้ทำใจและซ้อมตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
แล้วก็ไปเที่ยวกันก็ระวังฟ้าฝนกันด้วยนะฮะ